มาถึงประเด็นที่โลกออนไลน์นะครับ
คุยกันฮะตั้งแต่เมื่อวานยันข้ามคืน
ตอนนี้ก็ยังคุยกันอยู่กรณีที่คนไทยเจ็ดคนนะฮะ

ไปเก็บเห็ดแล้วโดนทางการลาวเขาจับไป
พอจับไปมีข่าวว่าก่อนจะกลับนะเดี๋ยวทางการลาวเขาจะฉีด
จนเป็นที่โอ้โหคราวนี้โจทย์ขานกันสิครับ
ไปเก็บเห็ดกันไหมล่ะเธอที่นะฮะที่ลาวเดี๋ยวเขาฉีดวัคซีนให้
แล้วก็มันมีหนังสือที่หลุดออกมาครับ
เป็นการรายงานของท่านในอำเภอถึงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเกี่ยวกับเรื่องนี้
ซึ่งประเด็นนี้แหละฮะชาวเน็ตสนใจ
มีการเผยแพร่เอกสารที่ในอำเภอสิรินธรนะฮะ
ทำถึงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลรัชธานี
มีรายงานเหตุการณ์ว่าคนไทยถูกเจ้าหน้าที่จับตัวไป
พร้อมระบุข้อความว่านะครับ เบื้องต้นนะฮะ ทราบว่าทางสปปลาวจะฉีดวัคซีนให้กับคนไทยทั้ง เจ็ด คนคนละเข็ม

ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีโทรศัพท์ไปสอบถามกับท่านในอำเภอเลยครับ
ถึงหนังสือดังกล่าวท่านในอำเภอชี้แจงแบบนี้
ชี้แจงบอกว่าเพิ่งจะได้รับการยืนยันจากแขวงจำปาศักดิ์ว่า
ไม่ได้รับการพิจารณาการฉีดวัคซีนให้กับคนไทยเจ็ดคนนะครับ
ขณะที่หนังสือที่มีการเผยแพร่ไปนั้นเนี่ยยอมรับว่าเป็นเอกสาร
สถานการณ์ไปเองไม่ได้เป็นข้อมูลยืนยันจากฝั่งละ
ฟังเสียงในอำเภอหน่อยฮะ
เป็นการคาดการณ์เฉยๆว่าเขาจะทำตามมาตรการ
นั้นจริงแล้ว เป็นการกักตัวไว้เฉยครับ
ทางท่านผู้ว่าก็จะขอ
ทำหนังสือกับทางกงสุลใหญ่นะครับประสานไปทาง
สปปลาวว่าขอให้
มากักตัวที่ฝั่งไทยนะครับ ก็จะ ครับ
การ ทำหนังสือไปเป็นทางการอีกทีครับ
ขณะเดียวกันนะครับมีรายงานจากข่าวจาก
สถานเอกอัครราชทูตลาวประจำประเทศไทยนะครับ
ซึ่งได้ยืนยันว่าตรวจสอบเรื่องนี้กับ
รองเจ้าแขวงจำปาศักดิ์แล้วยืนยันว่า
การฉีดวัคซีนให้กลุ่มคนไทยนั้นไม่เป็นความจริงครับ
ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการส่งตัวคนไทยทั้งเจ็ดคนกลับประเทศ
ด้านลูกชายและลูกสาวของหนึ่งในคนไทยที่ถูกควบคุมตัวนะครับ
วีดีโอคอลหาแม่เพื่อสอบถามความเป็นอยู่
โดยแม่เนี่ยร้องไห้ออกมาเลยแล้วก็เล่าบอกว่า
ให้ลูกหาเงินแล้วก็ช่วยดำเนินการให้ได้กลับประเทศนะ
ซึ่งลูกก็บอกว่าแม่จะต้องกักตัวสิบสี่วันก่อน
ถึงจะได้กลับนะครับตามมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของ

คนไทยจริงแล้วเนี่ยไปกันเยอะกว่าเจ็ดคนนะครับ
แต่นี่คือเจ็ดคนที่นะฮะถูกทางการลาวเขาควบคุมตัว
เพราะว่าลุกล้ำเข้าไปในพื้นที่ของเขา
ส่วนคนอื่นเนี่ยที่ไปกับกลุ่มนี้นะฮะ
ซึ่งอาจจะรู้จักกันหรือไม่รู้จักกันไม่รู้นะ
หนีกลับมาได้คุณวรพร นะฮะอืมค่ะ